คุณผู้ชมไปตลาดแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าไม่อยากออกจากบ้านเลยสั่งอาหารมาทานดีกว่า
ก็เลยมีการสั่งยำร้านหนึ่งแล้วให้รายเดอร์มาส่งที่บ้านหลังหนึ่ง
พอถึงหน้าหมู่บ้านรอปภถามว่ามาบ้านเลขที่เท่าไหร่
บ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างที่มีการฆ่าตัวตายยกครัวไปแล้ว
แล้วใครเป็นคนสั่งอาหารมาล่ะเนี่ย
เฮ้ยดูบรรยากาศสิ
ดูดิคุณเนี่ยบ้านหลังนี้ที่สั่งยาว

คือบ้านหลังนี้ถูกระบุว่าเป็นลูกค้า
ที่สั่งอาหารกับรายเดอร์
ช่วงสี่ทุ่มครึ่ง

แล้วประตูบ้านคือแง้มเอาไว้คุณเห็นไหม
หนุ่มรายเดอร์ที่เจอประสบการณ์นี้ก็คือคุณอาร์ตนะคะคุณอาร์ตพันภัยโรธอายุยี่สิบสี่ปี
เขานำเรื่องราวนี้มาโพสต์บอกว่าเมื่อคืนวันที่สิบสองพฤศจิกายน
เขากดรับออเดอร์สุดท้ายก่อนเลิกงานเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
ลูกค้าสั่งยำทั้งหมดสี่อย่าง รวมราคาสามร้อยบาท ครับ เออ
ให้ไปส่งที่หมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งอยู่ริมถนนพหลโยธิน
อยู่ที่คลองหนึ่งจังหวัดปฐุมธานี
กดยืนยันออเดอร์อะไรต่างเรียบร้อยแล้ว
ลูกค้าส่งข้อความมาแจ้งที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์
ก็เข้าใจว่าลูกค้าคอนเฟิร์มแล้ว
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปรับอาหาร
แล้วก็รีบไปส่งให้เพราะว่าดึกแล้วเนาะ
ก็แจ้งเลขที่บ้านไปกับรปภ รปภมองหน้ากันเลิกลักเลิกลักเลย บอกว่าบ้านเลขที่ผิดหรือเปล่า เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยบ้านเลขที่ อืม ทำไมอะ เออ
เป็นบ้านร้าง เจ้าของบ้าน ฆ่าตัวตายยกบ้าน เพราะว่าติดหนี้จนถูกธนาคารยึดบ้าน
ก็เลยลองโทรหาลูกค้าตามเบอร์ที่ให้มาสามครั้ง

คนสั่งอาหารอาจจะเป็นข้างบ้านก็ได้
เป็นไปได้ไหม เพราะว่ามีคนนั่งดื่มสุราอยู่แถวนั้น

รปภก็เลยพารายเดอร์หนุ่มไปดูหน้าบ้าน
เออเอ้ายังไงปรากฏว่าไม่มีใครดื่มเหล้าอยู่แล้วอะอ้าวเฮ้ย

ว่าบ้านเลขที่ที่กดสั่งอาหารเนี่ยเป็นยังไง เออ
โอ้โหหล่อนเลยคุณไปดูกันค่ะ พี่รอปภเขาก็ทำท่าทางแบบ
ลักเลิกลักแบบทำท่ามองนู่นมองนี่มองพวกกันเองครับผมเขาก็ถาม
ผมอีกรอบนึงว่าเอ่อไปบ้านเลขที่

พอผมไปถึงปุ๊บบ้านมันก็เป็นบ้านเก่าเก่าแบบ

แล้วก็รีบออกไปหน้าหมู่บ้าน

ก่อนที่เขาจะออกไปเขาถ่ายรูป

ปรากฏว่าครั้งนี้ มีผู้หญิงรับสายค่ะ
แต่พูดด้วยน้ำเสียงแข็งกึ่งตะโกนนะบอกว่า

ก็เลยต้องวางสายแล้วไม่รู้ว่าเป็นใครใครเป็นคนสั่ง

แล้วคุณดูดิ ภาพที่เขาถ่ายเขาก็มามองเนี่ย เอ้ย

เหมือนอะไร อุ้ยเหมือนเป็นหน้าคนหรือเปล่าดูดูตรงกระจกดิ
ดิฉันว่ามันเป็นเงานะกับต้นไม้กับอะไรป่ะ

ไปถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านนะคะ
คุณธวัฒน์สาลิโลอายุสี่สิบเจ็ดปีเนาะ
เขาบอกว่าบ้านหลังนี้มีเจ้าของครอบครองอยู่แหละ
แล้วก็จ่ายค่าส่วนกลางกับทางนิติทุกเดือน
แต่ว่าไม่ได้เข้ามาอยู่เท่านั้นเองตัวเขาเนี่ยทำงานอยู่หมู่บ้านนี้มาเกือบสิบปีแล้ว
เอาจริงจริงเขาก็ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ลี้ลับอะไรเลย ถึงแม้ว่าช่วงกลางคืนมันจะเงียบมาก
เพราะว่ามันเป็นบ้านเดี่ยวเป็นหมู่บ้านมันก็ไม่ค่อยจะมีคนพลุกพลาดเท่าไหร่
แต่ส่วนตัวคิดว่านะ พนักงานส่งอาหารน่าจะถูกแกล้งมาก

ก็คงจะมีคนรู้แหละว่าบ้านนี้เป็นบ้านร้าง

แล้วก็อาจจะ ปักหมุดไปที่เนี่ยแล้วก็ให้เบอร์โทรมั่วไป

พอโทรไปถามผู้หญิงคนที่รับเขาเลยงงไงว่าจะเอาบ้านเลขที่เขาไปทำไม

ใส่เบอร์แบบมั่วไปแล้วมีคนโทรมาหาเรา
เราก็จะสงสัยว่าเราจะเอาบ้านเลขที่เราไปทำไม
เอาแต่ถ้ามีคนแกล้งอย่างนี้อย่าไปแกล้งเขานะ
เขาจะโดนเองอย่างนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ละกันเอาจริง

ถ้าเป็นคุณขี่รถไปเจอบ้านอย่างนี้คุณ

วายขับออกนอกไปเลยไม่เข้าไปหรอก
เห็นอย่างนี้น่ากลัวจะตายใครจะไป